มีการขโมยลอตเตอรี่กัน
แต่ยังไม่ใช่ใบที่มันถูกรางวัลนะ

ผู้หญิงคนหนึ่งซื้อมาสะสมเจ็ดใบ

ไปเจอในกระเป๋าเพื่อนเจ็ดใบ

หนำใจให้เพื่อนชายขี่มอเตอร์ไซค์
เอาศพไว้ตรงกลางแล้วตัวเองนั่งอยู่ข้างหลัง

กระเตงกระเตงไปแล้วไปโยนทิ้งน้ำ

กับแค่ลอตเตอรี่เจ็ดใบที่หายไป
ทั้งฆ่าทั้งซ่อนเร้นอำพลางศพเลยนะเนี่ย

สามควายเผือกอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมนะฮะ
เมื่อวานทีมกู้ภัยไปพบศพ

ลอยอืดอยู่ในคลองชนรับประทานครับ
เมืองต้นก็พบว่าตามร่างกายมีบาดแผล
ถูกทำร้ายร่างกายด้วยของแข็งจนตาย

น่าจะเสียชีวิตมาไม่ต่ำกว่าหนึ่งถึงสองวัน
สามควายเผือกแกะมรอยตรวจสอบเสื้อผ้าของผู้ตาย

ในพื้นที่ของจังหวัดนครปฐม

อยู่อาศัยกับนายธนวัฒน์

กับนางสาวสมคิตมอนเก่าอายุ

ร่อนขายของจักษานและเดินเร่ขายลอตเตอรี่เหมือนกัน
อยู่ที่บริเวณตลาดโต้รุ่งใกล้กับองค์พระปฐมเจดี
อาศัยอยู่ในบ้านร้างแห่งหนึ่งในเขตเทศบาลนครนครปฐม
ต่อมาก็มีการลงพื้นที่แล้วก็ไปเจอกับนายธนาวัฒน์
กับนางสาวสมคิตอยู่ในบ้านหลังนั้น
สอบไปสอบมาเค้นสอบทั้งสองคนสารภาพ
ฆ่านางเตี้ยจริงจริงนะฮะสาเหตุทำไปทำไม
เขาบอกว่านางเตี้ยเนี่ยไปขโมยลอตเตอรี่ของเขา
นางสาวสมคิตเขาซื้อมาเจ็ดใบแล้วมันหายไป
ตีสองของวันเสาร์ที่ผ่านมาเนี่ยนางสาวสมคิต
เอาไม้ตีศีรษะนางเตี้ยจนตาย
ส่วนนายธนาวัฒน์เนี่ยนะชกเข้าที่ใบหน้ากับลำตัวของน้าเตี้ย
จนเขาตาย นะตั้งแต่ตีสองนะ จนถึงตีสี่ พอตีสี่ปุ๊บเอาร่างของคนตายเนี่ยขึ้นรถจักรยานยนต์ โอ้โห
โดยฝ่ายชายเป็นคนขับเอาศพไว้ตรงกลาง
แล้วนางสมคิดนั่งคล่อมศพปิดท้ายเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
คือเอาง่ายสามคนกอดศพกันไปตลอดทาง
ประมาณนั้นพอถึงจุดนี้ก็เลยเอาศพทิ้งลงไปในคลองชนรับประทาน
แล้วกลับไปที่บ้านแต่คนก็ไปเจอศพลอยอืดขึ้นมา
ตำรวจก็เลยขออนุมัติศาลออกหมายจับทั้งคู่
เคลื่อนย้ายทำลายศพทั้งคู่ก็รับสารภาพตลอดข้อกล่าวหา
เหตุผลคือขโมยลอตเตอรี่เจ็ดใบแต่ยังไม่ถูกรางวัล
นี่เรื่องลอตเตอรี่ต้องฆ่าต้องแกล้งนะ